เรื่องราวสลดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
เป็นเหตุที่ผัวเมียทะเลาะกัน
คือตอนแรกเนี่ยข่าวออกมาบอกว่า
ฝ่ายผัวเนี่ยแค้นที่เมียไม่ยอมโอนเงินหนึ่งพันบาทให้กับแม่ผัว
แล้วก็เลยเอาปืนมายิงเมียสามนัด
จนเสียชีวิตทีนี้คุณผู้ชมเรามีข้อมูลจากเพื่อนบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ที่เขาเข้าไปช่วยห้ามเขาบอกนะ
ไม่ใช่เรื่องของการโอนเงิน หนึ่งพัน บาท แต่มันเป็นเรื่องที่ผัวเนี่ยหวังจะฮุบสมบัติเมีย โดยการที่ต้องการให้เมียเนี่ยโอนรถให้
แล้วผัวเนี่ยก่อเหตุแบบนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
ช่วงประมาณตีสามที่ผ่านมาตำรวจสนท่าเรือแพทย์
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานรวมถึงมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
ก็ไปตรวจสอบค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักที่ชุมชนร่มกล้าวโซนสี่
อยู่เขตคลองเตยก็ขึ้นไปที่ห้องนอนชั้นสองเนี่ยนะคะ
ไปพบศพฝ่ายภรรยาที่เสียชีวิตเนี่ยคือนางสาววลัยพันธ์ชำนาญธรรมอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ
โดนยิงสามนัด ถูกยิงเฉียดหน้าผากด้านขวานัดหนึ่งที่แก้มซ้ายนัดหนึ่ง
รวมถึงชายโครงด้านซ้ายอีกหนึ่งนัด คือลักษณะการเสียชีวิตแบบกราฟิกที่เราจำลองให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ
นอนคว่ำหน้าแล้วก็ซุกอยู่ใต้โต๊ะทำงาน
คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็คือสามีสามีชื่อว่านายสุชาติเรืองไพศาลหรือว่านายจอกอายุห้าสิบสองปี
หลังจากที่สามีก่อเหตุเสร็จนี่หลบหนีไปนะคะจนตอนนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้นี่
ผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยคือสามีที่ก่อเหตุยิงภรรยาแล้วก็หลบหนี
ปรากฏว่าบ้านหลังนี้ปิดล็อกกุญแจเอาไว้ก็เลยไปถามจากเพื่อนบ้านค่ะ
เพื่อนบ้านบอกว่าตอนนี้ญาติของผู้ตายก็อยู่ระหว่างการเตรียมรับศพ
ของฝ่ายภรรยาเนี่ยนะคะภรรยาเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดแถวคลองเตย
แล้วผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเจอกับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านคนนี้ขอเรียกว่านางสาวดวงใจนามสมมุตินะคะ
เพื่อนบ้านเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์ขณะที่สามียิงภรรยา
เพราะเพื่อนบ้านคนนี้คือคนที่ขึ้นไปช่วยแล้วจะช่วยห้าม
แต่ก็ห้ามไม่ได้นะคะ ซึ่งเพื่อนบ้านคนนี้เล่าให้กับนักข่าวของเราฟัง
บอกว่าตอนแรกเนี่ยฝั่งภรรยาก็คือนางสาววลัยพันธ์ก็ไปกินเหล้ากับเพื่อน
หลังจากที่กินเหล้ากันเสร็จแล้วปาร์ตี้กันเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ทีนี้ฝ่ายสามีก็ไปหาภรรยาที่บ้านแล้วก็ทะเลาะกัน
กลางคืนแล้วอะค่ะประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านาที ฝ่ายนางสาววลัยพันธ์เนี่ยนะโทรศัพท์มาหาเพื่อน
ก็คือนางสาวดวงใจนี่แหละบอกว่ามาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ทีนี้นางสาวดวงใจรู้ว่า นางสาววลัยพันธ์เรียกให้มาช่วย
นางสาวดวงใจก็เลยชวนพี่สาวไปด้วยไปถึงที่บ้านหลังนี้จะเข้าไปในบ้านนะคะ
เข้าไปไม่ได้เพราะว่าบ้านล็อก เสร็จแล้วเนี่ยนางสาววลัยพันธ์ก็โยนกุญแจเนี่ยค่ะลงมาจากชั้นสองนะ
โยนมาทางระเบียงหน้าบ้าน แล้วนางสาวดวงใจกับพี่สาวก็เอากุญแจเนี้ยเปิดประตู
แล้วก็เข้าไปตอนเข้าไปถึงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมปรากฏว่าสามีภรรยาทะเลาะกัน
มีปากเสียงกันหนักมาก นางสาวดวงใจเพื่อนบ้านเนี่ยพยายามจะไปห้าม
คือไปไปรั้งไปดึงไปกอดรัดฝ่ายสามีเพื่อที่จะห้ามแต่ก็ไม่ทันค่ะ
เพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่าสามีเนี่ยต้องการสมบัติของภรรยา
แล้วอยากให้ภรรยาเนี่ยโอนรถยนต์มาให้ ก่อนที่สามีจะก่อเหตุยิงเนี่ยนะ
สามีบอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวมึงกับกูต้องมาเคลียร์กัน
พอพูดจบปั๊บเท่านั้นแหละค่ะสามีเอาปืนมาเจาะยิงเลยอะ
จ่อยิงหน้าผากภรรยาระยะประชิดเลยนะคะแต่ว่านัดแรกเนี่ย
ตอนที่ยิงไปปืนมันสะบัดกระสุนก็เลยเฉียดไปโดนหน้าผากด้านขวา
แล้วหลังจากนั้นสามีก็ยิงนัดที่สองที่แก้มด้านซ้าย
ยิงนัดที่สามบริเวณชายโครงด้านซ้ายฝ่ายภรรยาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นคุณดวงใจเล่าให้ฟัง
บอกว่าที่ตกใจกว่านั้นคือพอสามีเขายิงภรรยาเสร็จนะ
เขาหันปลายกระบอกปืน มาที่คุณดวงใจกับพี่สาวที่จะเข้าไปช่วยอะค่ะ
คุณดวงใจเองก็กลัวตายต้องกระโดดจากบันไดชั้นสองลงมาชั้นหนึ่ง
จะเอาชีวิตรอดอะ หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
ทีนี้มันมีประเด็นนึงค่ะที่ข่าวออกมาตอนแรกบอกว่า
เป็นเรื่องที่ฝ่ายสามีไม่พอใจเพราะว่าภรรยาเนี่ยไม่ยอมโอนเงิน หนึ่งพัน บาท
ให้กับแม่ของสามีเลยมาก่อเหตุ
เรื่องนี้คุณดวงใจเพื่อนบ้านเนี่ยยืนยันนะคะว่าไม่เป็นความจริง
เอาแน่ๆเลยคือจุดประเด็นมาจากเงินพันหนึ่งมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าไม่โอนนะ กูโอนให้แต่ดัดสันดานรอบนี้คือว่าพี่มี
ตังค์ อยากให้พี่มารับผิดชอบโอนให้แม่ตัวเองบ้าง ก็จะได้รู้ว่าตัวเองหาได้นะโอนให้แม่มั่ง แค่นั้นแหละ และส่วนที่ว่า ยิงเนี่ย
คำนี้เลยว่า กูจะเอารถกูกูจะไปไว้ไซแนนซ์ กูจะได้มีชีวิตที่
คนนี้ ก็เลยพูดว่า มึงเอาไปเลยมึงอยากได้มึงเอาไปเลยพี่เขาบอกว่ามึงก็โอนมาให้กู เขาบอกว่ามึงเอาไปเลยเดี๋ยวกูโอนให้ทีหลัง
แล้วพี่เขาพูดคำว่า เดี๋ยวมึงได้เคลียร์กับกู
แล้วเขาก็หยิบปืนขึ้นมาเลย ไม่ถึงห้าวินาทีก็ยิง
ไม่ถึงอีกสองวิก็อีกสองนัดก็ตามมา
หนูคิดไม่ถึง หนูก็ตกใจ หนูเองก็ช็อกเหมือนกัน
อืมเนี่ยค่ะพยานที่เขาอยู่ในที่เกิดเหตุเห็นเหตุการณ์เลยนะคะ
เราต้องดัดแปลงเสียงเพื่อปกป้องพยานด้วยนะคะ
ก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องของรถ
ตัวคนก่อเหตุอยากจะให้ภรรยาโอนรถให้กับตัวเอง
อยากจะได้แต่ยิงภรรยาไปแล้ว
ก็ไม่ได้รถอยู่ดีก็ต้องติดคุกก็ต้องไปอยู่ในคุกนะคะ
นักข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนบ้านค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านของผู้ตายและผู้ก่อเหตุนะคะ
ทุกคนบอกเลยว่าผู้ตายเป็นคนดีมาก
ชอบช่วยเหลือคนอื่นมีจิตใจอารี
ทุกคนรักนางสาววลัยพันธ์
เพราะเวลาที่ใครตกทุกข์ได้ยากไปขอความช่วยเหลือ
นางสาววลัยพันธ์คนนี้ไม่เคยปฏิเสธการช่วยเหลือแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะคะ
คือใครเดินไปขอเงินได้ทุกคนเอาง่ายแบบนี้ดีกว่าเพื่อนบ้านบอก
หลายคนถึงขั้นบอกว่านางสาววลัยพันธ์ผู้ตายเนี่ยค่ะเป็นนางฟ้าในชุมชนแห่งนี้เลยนะ
ไม่เคยมีสักครั้งที่จะปฏิเสธ ไม่มีสักครั้งที่จะไม่ช่วยเหลือคนอื่น
แต่ตัวสามีเนี่ยโอ้โหเพื่อนบ้านบอกว่า
แตกต่างกันโอ้โหหน้ามือเป็นหลังอะไรก็ไม่รู้มีจิตใจโหดเยี่ยมโหดร้ายมากค่ะ
ไม่มีไม่มีแต่ผัวเขาน่ะโหดมาก ด้านเพื่อนของผู้ตาย
อีกคนนึงค่ะก็บอกว่าสามีของผู้ตายที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เป็นคนที่มีนิสัยดุร้ายเวลาทะเลาะกับผู้ตายทีไร
เอาปืนมาขู่ทุกครั้งเลยค่ะจริงแล้วเขาก็ทะเลาะกันบ่อยนะคะ
ตัวผู้หญิงก็บอกว่าอยากเลิกอยู่ไปก็มีแต่ทุกข์ทรมาน
แต่ที่เลิกไม่ได้เพราะกลัวว่าฝ่ายชายจะเอาปืนมายิง
ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงจริงฝ่ายชายเอาปืนมายิงจริง
เพื่อนของเธอต้องจบชีวิตจากน้ำมือของชายที่เธอรัก
อยากจะให้ตำรวจจับตัวคนก่อเหตุมารับโทษให้เร็วที่สุดนะคะ
ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงแม้จะจับตัวคนก่อเหตุมาได้
มันก็ไม่สามารถชดเชยกับชีวิตของคนดีๆคนนึงที่เสียไปอะค่ะ เขาเป็นคนใจร้อนเวลาแบบไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยไม่พอใจเมีย ก็เหมือนจะเอาปืนมาขู่มาอะไรเงี้ยตลอดอะ เพราะมันกลัวเรื่องเนี้ยว่าถ้าเลิกไปอย่างเงี้ยยังไงมันต้องยิงเขาตาย

ก็ลงพื้นที่ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดในชุมชนร่มกล้าวค่ะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมดูภาพพร้อมกันนี่
เสื้อสีน้ำเงินคนนี้คือนายสุชาติสามีผู้ก่อเหตุยิงภรรยานะคะ
คืออันนี้เป็นภาพหลังจากที่เขาก่อเหตุเสร็จนะ
ยิงภรรยาเสร็จแล้วก็เดินออกมาเดินออกมาจากบ้านนะคะ
แล้วก็ทักทายเพื่อนบ้านตามปกติเลยไม่ได้มีท่าทีตื่นตระหนกอะไรเลยนะคะ
แล้วก็ล่าสุดมีข้อมูลด้วยบอกว่านายสุชาติสามีคนนี้เนี่ย
หลบหนีไปอยู่แถวอ่อนนุษย์ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็รวบรวมหลักฐาน
ขอหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้วก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เรื่องนี้คุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นมาว่าเอ๊ะทำไมสมัยนี้มันฆ่ากันง่ายจังเลย
ค่ะถ้าว่าใครพบเห็นผู้ชายคนนี้นะคะก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่
ส่วนใครให้ที่พักพิงของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุแบบนี้เนี่ยก็อาจจะมีความผิดไปด้วยนะคะ
คุณผู้ชมถามมาว่าโอ้โหฆ่ากันตายรายวันมีแบบนี้ทุกวันจริงๆคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะ